อันนี้ก็ดราม่าหนักมากเลยสำหรับสองเพื่อนซีอย่างพี่เอเอกับดีเจภูมิ คืองานเข้าพี่เอเอเนี่ยเพราะว่าเขาไปป่วนแอร์โฮสเตสบนเครื่องบินถูกไหมอืม
แต่ว่าดีเจภูมิก็โดนเอี่ยวไปด้วยพูดถึงเรื่องพี่เอเอก่อนเขาโดนดราม่ากวนแอร์โฮสเตสจนชาวเน็ตเนี่ยถล่ม เละเลยอะ
ก่อนที่จะทนไม่ไหวนะคะก็เลยพี่เอเอเนี่ยออกมาโพสต์ ไอ จี คือปกป้องไว้ถึงคุณฟางแฟนสาวบอกว่าอย่าไปว่าฟางครับ
ถ้าจะว่าอะไรเนี่ยให้มาว่าที่ผมคือรับผิดคนเดียวนี่แหละเพราะว่าฟางก็อยู่ในคลิปนั้นด้วยก็เลยโดนกระแสถล่มไปด้วยนะคะ
แล้วก็คุณเอก็ให้สัมภาษณ์ด้วยว่าอยากจะเจอกับ เอ็ม ดี ของการบินไทยเพื่อที่จะได้ เคลียร์ปัญหาดราม่าที่เกิดขึ้นหลังจากที่การบินไทยเนี่ยเขาออกมาชี้แจงกันไปเรียบร้อยแล้วนะ อืมค่ะ
ส่วนทางด้านเพื่อนซีอย่างดีเจภูมิก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณเอเอนี่แหละเข้าไปคอมเมนต์อยู่ดีๆอะโดนเองเลยจ้ะก็คือโดนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรแจ้งความกล่าวโทษในคดีล่าสัตว์ก็คือตกปลาในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ซึ่งผิดตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่
พร้อมกับเพื่อนอีกเจ็ดคนด้วยกันทางเพจพญาเสือ
เพื่อมาปรุงเป็นอาหารก็คือทานกันสดบนเรือ
แต่ตอนนี้ยังไม่รับโทรศัพท์ ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าสองเพื่อนสีโดนกันไปเลย
เขาก็รู้นะแต่ก็โดนกันไปสองคนเดี๋ยวติดตามกันต่อสำหรับสองประเด็นนี้นะจ๊ะ
มีแต่ข่าวแบบเช้ามีแต่ข่าวดราม่าทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชม